ส่วนเรื่องนี้ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันค่ะเป็นเรื่องระหว่างพ่อลูกนะคะ
คือน้องผู้หญิงเรียกว่าน้องจอยเป็นนามสมมุตินะคะเขาอยู่กับแม่ที่จังหวัดขอนแก่น
คือน้องเนี่ยพ่อทิ้งไปตั้งแต่อายุแค่เดือนเดียวพ่อบอกว่าจะไปบวช
ปรากฏว่าพ่อกลับมาอีกทีเป็นรือสีมาเลยนะคะมาช่วงเดือนกันยายนปีที่แล้ว
ที่บวชเนี่ยเป็นฤษี ไปเป็นฤษีมาเลยแล้วก็ไปรับน้องจอยจากโรงเรียน
บอกว่าอยากจะพาน้องจอยไปอยู่ด้วยอยากจะไปเลี้ยงดูเลี้ยงดูอย่างจริงจังที่บึงกาล
ทางครอบครัวก็อนุญาตให้ไปแต่ปรากฏว่าน้องจอยติดต่อมาทางครอบครัวฝั่งแม่ที่ขอนแก่นนะคะ
บอกว่ามารับหนูหน่อย ทนไม่ไหวแล้วอยากจะกลับติดต่อไปก็คือกรกฎาคมปีนี้นะคะ
ทางครอบครัวก็เลยไปรับน้องกลับมาปรากฏว่ากันยายนที่ผ่านมา
ฤษีที่เป็นพ่อเนี่ยค่ะครับก็กลับไปรับน้องจอยอีก
ก็พาน้องจอยไปอยู่บึงการด้วยกันอีกคราวนี้ทางครอบครัวฝั่งแม่ไม่กล้าไปตามตัวน้องจอยกลับมา
เพราะว่าทางฝั่งพ่อที่เป็นฤษีเขาบอกว่าเขาฐานะดีเขามีอิทธิพลทางฝั่งแม่ก็เลยปล่อยไป
ล่าสุดยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมารือสี พาน้องจอยกลับมาบ้าน
แล้วมาบอกที่บ้านน้องจอยที่ขอนแก่นว่าจะพาน้องจอยไปอยู่ด้วยที่บึงการแบบถาวร
แต่ทางครอบครัวฝั่งแม่ไม่ยอม เพราะว่าน้องดูเหมือนไม่อยากอยู่ด้วย
เพราะว่าเคยติดต่อกลับมาที่บ้านฝั่งแม่ว่ามารับเถอะอยู่ไม่ไหว
พาน้องไปตรวจร่างกายน้องท้องค่ะน้องท้องค่ะ
เอาที่ไปอยู่กับพ่อฤษีเนี่ย ก็เลยสงสัยว่าพ่อฤษีเนี่ยทำไม่ดีไม่ร้ายกับน้องหรือเปล่า
คลิปภาพนี้นะคะมีสองคลิปนะคะ
เขาโพสต์เอาไว้นะคะจะมีผู้ชายแต่งตัวเหมือนรือสีเลยอะค่ะ
แล้วก็มีผู้หญิงนั่งอยู่ตรงข้างหน้า
แล้วผู้ชายคนนี้คาดคันให้น้องผู้หญิงพูดมาว่าอยากจะอยู่กับใคร
เดี๋ยวดูคลิปหน่อยนะคะ ยายด่ามันติเจ้าด่าอีมินตาติยาย ยายว่ายังให้หลาน มันเพิ่งว่าหูมึงไว้ ยายด่าติมินตา ยายด่าติ ฮะ มินตาบาปหลายเด้สิบอกให้นะ มินตาได้ด่า
ก็มีสองคลิปนะคะอีกคลิปหนึ่งจะเห็นเป็นภาพผู้หญิงอายุสักประมาณสามสิบยืนเถียงอยู่กับตำรวจนะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าความอดทนถึงที่สุดแล้วเราไม่อยากมีเรื่องอะไรกับ

มาทำร้ายเอามีดดาบไล่ฟันพ่อแม่และน้องชายถึงบ้านในเวลากลางคืน
ถ้าญาติพี่น้องมาไม่ทันไม่รู้จะเป็นยังไง
ดีว่าแจ้งตำรวจมาระงับเหตุทัน
เขาโพสต์เอาไว้สองคลิป ไม่ครับ ปลายสายผมยังไม่รู้ว่าใครแล้วแต่แต่ยังไงเขายืน

ที่ญาติที่อยู่ที่ขอนแก่นบอกว่ามารับกลับขอนแก่นหน่อยอยู่ไม่ไหวแล้ว
ก็พยายามจะไปรับกลับมาแต่สุดท้ายพ่อที่แต่งตัวเป็นรือสีอะค่ะ
ก็มาที่ขอนแก่นจะพาน้องจอยไปอยู่บึงการแบบถาวรให้ได้อะ
สุดท้ายนะพอน้องกลับมานะคะยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
พาน้องไปตรวจน้องท้องไงทุกคนก็เลยสงสัยว่าพ่อที่เป็นฤษีเนี่ย
ทำไม่ดีไม่ร้ายข่มขืนน้องหรือเปล่าที่บึงการเนี่ยค่ะ
ฤษีเขาตั้งเป็นสำนักสงฆ์อยู่ในถ้ำแล้วก็ทางที่บ้านที่ขอนแก่น
ก็เลยบอกว่าไม่เอาแล้วไม่ให้น้องจอยไปอยู่ด้วยแล้ว
ก็เลยมีการเถียงกันนะคะพ่อที่เป็นฤษีก็เลยเอามีดมาขู่ญาติฝั่งแม่ค่ะ
ก็เลยมีการเข้าห้ามแล้วก็ไปแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาค่ะที่บ้านพักในอำเภอชุมแพ
นี่นะคะเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู ผู้ชายแต่งตัวเป็นฤษีคือพ่อของน้องจอยนะคะ
มาที่บ้าน นั่งรถมา มีคนขับรถให้ผู้หญิงอายุประมาณสามสิบ
บอกว่าเป็นเลขาแล้วก็มีเด็กผู้หญิงมาด้วยสองคนอายุสิบห้า
หนึ่งในนั้นคือน้องจอยก็เป็นลูกสาวของฤษีเนี่ยแหละค่ะเขาก็นั่งรถมาด้วยกัน
ฤษีลงมาจากรถแต่ถือมีดดาบมาด้วยคุณตาของน้องก็ออกมาหน้าบ้าน
ฤษีคิดว่าคงเอาน้องจอยมาส่งก็เลยไปคุยด้วยแล้วก็บอกว่าไม่ให้เอาน้องจอยไปแล้วนะ
ฤษีที่เป็นพ่อน้องจอยก็เลยโมโหชักมีดดาบออกมาจากปลอกแล้วจะฟันคุณตา
ยื้อยุดกันอยู่อย่างนั้นนะคะจนมีดดาบหลุดคุณตาก็วิ่งไปหาเพื่อนบ้านให้แจ้งตำรวจ
ส่วนฤษีหยิบมีดดาบขึ้นมาแล้วพุ่งตรงเข้าไปในบ้าน ไปหาน้าชายอ้างว่าน้าชายนั่นแหละ
มขืนน้องจอยจนท้องแล้วก็จะเอามีดดาบไปฟันเลยยื้อยุดกัน
แล้วคุณตาก็ย้อนกลับมาบอกว่าแจ้งตำรวจแล้วตำรวจกำลังมาฤษีก็เลยถือมีดดาบเอาไปเก็บไว้ในรถ
ทุกคนก็เลยมายืนคุยที่หน้าบ้านนะคะพอตำรวจมาขอดูมีดดาบ
ผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นเลขาของฤษีก็มาโวยวายไม่ให้ดูก็เหมือนเหตุการณ์ที่ให้ดูคลิปไป
ที่มีผู้หญิงคนนึงยืนโวยวายต่อว่าตำรวจอยู่นะก็เป็นเหตุการณ์นี้แหละ
ทีนี้ค่ะก็ต้องมีการตรวจสอบนะคะว่าน้องจอยถูกข่มขืนจริงหรือเปล่าถูกใครข่มขืนจนน้องท้อง
นายสุธีเสียงสวรรค์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดขอนแก่นบอกว่า
คือณตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าไปแจ้งความเพราะเกรงกลัวบารมีของพ่อเด็กที่เป็นฤษีอะค่ะ
ก็เลยมีการมาขอความช่วยเหลือในเบื้องต้น
ทีนี้จากการสอบถามข้อมูลในเบื้องต้นเนี่ยนะคะทำให้รู้ว่าน้องจอยก็มาอยู่กับที่บ้านกับญาติ
แต่น้องจอยเนี่ยมีอาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายเลยพาไปหาหมอถึงรู้ว่าน้องท้องไงคะ
เพราะน้องเขามีอาการออกท้องเดือนหนึ่งอะ
ก็เลยไม่ให้กลับไปอยู่กับพ่อที่เป็นฤษีแล้วอันนี้คือที่มา
ทีนี้ค่ะก็จะต้องมีการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจร่างกายของน้องจอยอีกรอบหนึ่งนะคะ
ว่าตั้งคันจริงไหมแล้วใครเป็นคนทำเรื่องคดีความก็ต้องประสานกับทางตำรวจภูธรภาคสี่
ให้รับไปดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เรื่องต้นทางครอบครัวของน้องจอยครอบครัวฝั่งแม่ค่ะ
เขากลัวอิทธิพลของฝั่งพ่อที่เป็นฤษีครับ
ก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือในลักษณะแบบนี้นะคะ อืม
ได้ไปคุยกับคุณตาของเด็กนะฮะตาเนี่ย
บอกว่าเลี้ยงหลานมาตั้งแต่แบบเบาะนะเพราะว่าพ่อเนี่ยทิ้งไปไม่เหลียวแลเลย
หลานอยู่มสองอายุสิบสี่เนี่ยเพิ่งมาแสดงตัวแล้วก็รับไปอยู่ด้วย
ก็เห็นแก่ความเป็นพ่อเป็นลูกอะก็ยอมให้ไปนะไปอยู่ที่บึงการปีนึงนะครับ
สามเดือนที่ผ่านมาหลานโทรมาบอกให้รับกลับบ้านเจอสภาพนี่ตาบอกรับไม่ได้นะฮะ
กล้อนผมหน้าตาบวมเขียวถามอะไรก็ไม่พูดนะครับอ่า
แล้วหลังจากนั้นทุกเย็นวันศุกร์ พ่อของหลานที่แต่งตัวเป็นฤษี
ก็จะมารับลูกจากโรงเรียนไปมาส่งที่บ้านที่ขอนแก่นเย็นวันอาทิตย์ นะ
ก็จะสังเกตว่าหลานสาวเนี่ยมีปฏิกิริยาที่เปลี่ยนไปนะครับ
ไม่เหมือนกับไปอยู่กับพ่อไม่เหมือนพ่อกับลูกนะครับ
เดี๋ยวฟังตานะฮะ
เพราะหลานนี่กลัวทางนั้นนะทางพ่อมัน กลัวเขาจะฆ่าหรือจะอะไรเนี่ย
คุณตารู้หรือยังคะว่าใครเป็นคนที่ทำให้ พ่อมันครับพ่อมัน บักพระนั่นแหละครับ
หลานเราพูดให้ฟังเหรอคะพ่อว่าหลักว่าพระเป็นคน
ถึงยังไงก็รู้ เพราะว่าพระ เอาผู้หญิงมาอยู่ด้วยแล้วมันมันมันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไงครับ
แต่ไอ้พระตัวนี้มันไม่ใช่พระ มันใช่มันใช่หมา หมาชัดๆเลย หมาซี่ลูกว่างี้เลย
พ่ออยากให้กฎหมายเขาทำอะไรกับกับผู้ชายคนนี้บ้าง
อยากให้ประหารทิ้งเลย ให้เอามาให้ผมยิงก็ได้
เขาบอกว่าพ่อเขาทำเขาตั้งแต่เขาเริ่มขึ้นม.
ท่าทางของน้องเวลานายคนนี้มารับนี่เป็นอยากจะไปไหมครับผม
อยากจะไปคล้ายเขาถือถูกอะไรที่พ่อเขาใส่นั่นแหละ
พวกเราก็เชื่อนะว่าเขาถูกเสน่ห์ถูกอะไรพ่อเขาทำ
เพราะว่าพ่อเขาเรียนชายศาสตร์ใช่ไหมรู้ตั้งแต่ตอนเห็นหนังสือที่น้องเขียนไว้แล้ว

เขียนว่าที่ว่าพ่อเขาว่าเขาเป็นกามโรคใช่ไหม
เขาก็เลยโกรธเขาก็เลยเขียนเขียนว่าที่เป็นกามโลกเพราะไปอยู่บนถ้ำ
สกปรกมากมากเพราะว่ามีอะไรกันกับปู่ถึงได้เป็น
นี่แหละพวกหนูก็รู้เลยว่าต้องถูกข่มขืนนะ

เพราะว่าตอนไปรับมาจากถ้ำเนี่ยพี่ก็เคยไปส่งน้องเขาอยู่ถ้ำเหมือนกันนะ
ก็ไปเห็นเขานอนด้วยกันแต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกันหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นนอนด้วยกันนอนทั้งคืนนั่นแหละ

ว่าน้องเขาเข้าไปหาปู่แล้วก็อยู่ด้วยกันทั้งคืน
ตากับป้าบอกว่าหลานเขาบอกความจริงหมดแล้ว
แล้วก็มีสมุดบันทึกด้วยที่ป้าเขาบอกนะ
มีสมุดบันทึกที่หลานเคยเขียนระบายความในใจเอาไว้
ก็เลยรู้ความจริงว่าถูกพ่อแท้เนี่ยทำร้ายแล้วก็ข่มขืน
จนติดเชื้อกามโรค นะ มีสมุดบันทึกที่เด็กเขียนไว้หรือเปล่านะ ค่ะ
ไม่เป็นไรอันนี้ป้าเขาบอกว่าเขาเห็นเขาเห็นหลานเขาเขียนนะครับ
ส่วนพี่ชายของเด็กนะบอกว่าไม่คิดว่าน้องจะถูกพ่อเนี่ยทำแบบนี้
ตอนแรกคิดว่าพ่อพาน้องไปอยู่ด้วยน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
กลายเป็นว่าน้องต้องไปเป็นที่ระบายอารมณ์ทางเพศให้กับพ่อ
น้องเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะฮะ
พี่บอกว่าตลอดเวลาที่น้องสาวถูกข่มขืน
พ่อจะบังคับให้กินยาคุมแล้วก็ใส่ถุงยางอนามัย
แล้วพอทำอะไรเสร็จก็จะเหมือนกับบอกว่าไปปลงอาบัติ นี่ฮะ อืม
น้องเรียนดีนะครับคิดก็เราก็ภูมิใจนะเออ
อย่างน้อยเขาก็เอามาเอาไปเลี้ยงเนี่ยเออก็มาทดแทนอย่างนี้ครับเออ
ผมก็ไม่ได้ว่านะแต่พอเรื่องเกิดมาแบบนี้
เป็นผู้ที่แบบว่าอยู่ในศิลธรรมใช่ไหมครับ
ผมผมไม่เรียกพ่อเลยอยากให้มาตรงนี้เลยคือแบบว่ามาคือ
ใจในตอนนั้นที่มันคุมตัวไม่อยู่ครับเออฆ่าได้ผมฆ่า
ผมว่าฆ่าอะไรคือฆ่าคือก็มีมีแต่ตากับยายเขาคุม
อืมทีมข่าวของเราก็เลยขอไปดูซะหน่อย ที่สำนัก
สงฆ์ถ้ำปู่ฤษีนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาล
ก็ไปพบกับพระไพรบูลวิปุโลหลวงปู่ฤษีภูสิงห์มิ่ง
มิตรนี่คือวันนี้ไม่ได้ใส่เป็นชุดฤษีลายเสือนะคะแล้วก็
กลผมเรียบร้อยเลยไม่เหมือนกับในคลิปภาพที่ให้ดู
ไป วันนี้นี่ ครองจีวรแบบนี้เลยนะคะแตกต่างจาก
คลิปเลยอะ เออเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ฤษีอะสิถ้าผมอย่างนี้
คนเดียวกันนะคะกับในคลิปอะเขาก็เรียกตัวเองว่า
เป็นปู่ฤษีอยู่ดี ใช่ แต่ยังเป็นฤษีอยู่ แต่ว่าผม
จีวรให้ดูคล้ายพระสงฆ์อะค่ะโกนหงโกนหัว บอกว่าเด็ก
ผู้หญิงในคลิปเป็นลูกจริงจริงเคยมาปฏิบัติธรรมที่
สำนักสงฆ์แห่งนี้อืมไม่ได้ทำลูกตัวเองท้องยืนยัน
แบบนี้นะคะพร้อมให้ตรวจดีเอนเอและไม่หนีไปไหน

วันนั้นคืออาตมาก็ส่งปกติ ไปส่งไปรับไป
ปกติ เรื่องนั้นเขาเขาเขาจะว่าอะไรกับเรื่องของ
เขาอาตมาก็จะขอแก้ ครับ อาจารย์จะขอแก้ด้วยความ
บริสุทธิ์ไอ้มีอาตมามีความบริสุทธิ์อาตมาก็ขอ
พิสูจน์พิสูจน์ในเรื่อง ดี เอส เอ ดี เอ ต่างๆ ที่อาจจะมา
ยอมรับได้แต่ขอขอนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ เป็นนักสู้
ที่นี่แล้วขอให้เขาอยู่ถ้าเป็นลูกฉันจริงๆฉันก็
จะขอต่อสู้ ถ้าฉันทำจริงเขาก็ต่อสู้ ฉันจะไป
ทำให้ศาสนาท่านเสื่อมเสียหาย แต่ถ้าได้ถึง
ขั้นตรวจ ดี เอ็น เอ ท่านก็พร้อมจะ จะยอมรับทุกอย่างอาตมา
จะขอยอมรับในสิ่งที่อาตมาทำถ้าอาตมาทำผิดอาจจะ
ยอมยอมรับแต่ถ้าไม่ใช่แต่ถ้าไม่ใช่แล้วก็อาตมา
ก็ก็ว่าไปตามตามเรื่อง อยู่ต่อไป ถ้า กระบวนการชั้นศาลต่อไป ครับ
อาตมายอมอาตมาก็จะขอยอมรับอาตมาทำผิดอาตมา
ขอยอมรับ จะขอลาสิกขาลาเพศแล้วไปยอมรับ
สิ่งที่ผิด วันนั้นคืออาตมาก็ ก็เหมือนกับปฏิเสธทุกข้อ
กล่าวหาพร้อมให้ตรวจ ดี เอ็น เอ อย่างนี้นะคะส่วนลูกศิษย์
ลูกหาก็ยังเชื่อมั่นในพ่อปู่ฤษีของเขานะเขา
บอกว่าไม่น่าเชื่อจะมีพฤติกรรมแบบนี้อะไรอย่าง
บอกว่าถ้าอ่าไม่ได้ทำแต่ถ้าผิดก็ยอมรับอืมเออ
ลองฟังเสียงลูกศิษย์ดูหน่อยค่ะ
ลักษณะเหมือนที่เราได้ยินข่าวกัน นะคะก็อยากให้ได้
ฟังทางนี้บ้าง ถ้ามันเป็นเรื่องขึ้นมาทางเราก็เหมือน
ที่พี่ปานพูดไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องของทนายเนาะ
ก็ต่อไปก็เป็นการพิสูจน์กันในกระบวนชั้นศาลกันในต่อ
ไปเพราะว่าก็หาข้อยุติแต่ถ้าเมื่อ มีการยอม
หรือว่าเจรจากันได้ก็อยากจะให้จบนะครับอยากให้จบ
ถ้ามีการยอมความกันได้หรือเจรจากันได้
ยันความบริสุทธิ์ตรงจุดนี้ทั้งพี่ปานเองและตัวหนูเอง
เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่ติดตามท่านมานานท่าน
มันยืนยันว่าปู่ไม่ได้ทำผิด

อืมแต่ก็ไม่รู้แหละทางครอบครัวของน้องผู้เสียหาย

ที่สพศรีวิลัยจังหวัดบึงกาฬ

สุดท้ายเนี่ยไปแจ้งความแล้วนะคะเรียบร้อย
ดีแล้วฮะแจ้งความเลยแหละครับคือเราก็เสนอให้ทั้งสองฝ่าย ค่ะ
เพื่อความชัดเจนในการชี้แจงแต่ว่าเรื่องแบบนี้

คือจะให้ลูกศิษย์ให้ใครมายืนยันแทนไม่ได้หรอกใช่ไหม
ส่วนตัวเองเนี่ยถ้าไม่ได้ทำจริงก็ต้องแบบโอ้โห
ยืนยันแบบหัวเด็ดตีนขาดแบบหัวชนฝาว่าไม่ได้ทำ
แต่อันนี้บอกว่าไม่ได้ทำแต่ถ้าผิดก็ก็พร้อมยอมรับ
ก็บอกพร้อมตรวจดีเอนเออะ ก็ไม่เป็นไรก็